ต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับแม่ที่ปล่อยให้ลูกคลาดสายตาเพียงแค่แป๊บเดียวนะคะ
เมื่อคุณแม่อาบน้ำให้ลูกวัยสามเดือนอยู่เป็นลูกคนเล็ก
แล้วก็ปล่อยให้ลูกชายวัยสองขวบวิ่งเล่นอยู่ริมทะเล
สุดท้ายน้องตกลงไปในทะเลเสียชีวิตนะคะ
นี่เป็นภาพที่ตำรวจสภ.สัตหีบและเจ้าหน้าที่กู้ชีพไปถึงจุดเกิดเหตุ
บริเวณชุมชนริมทะเลค่ะ
พบร่างเด็กชายวัยสองขวบเศษชาวกัมพูชานอนหมดสติ
เนื้อตัวเนี่ยเปียกชุ่มน้ำไปหมดเลย
หลังน้องพลัดตกลงไปในทะเลแล้วก็มีพลเมืองดีช่วยขึ้นมาได้
เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็ทำการปั๊มหัวใจเพื่อที่จะช่วยชีวิตเด็กชาย
ก่อนรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ
แต่ว่าเด็กเสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ
สอบสวนผู้เป็นแม่ให้การว่าช่วงเกิดเหตุอาบน้ำให้ลูกคนเล็กวัยสามเดือน
ส่วนลูกชายคนโตก็เดินเล่นอยู่รอบก็ไม่ได้คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายขึ้น
จากนั้นได้ยินเสียงคนร้องตระโกนว่าเด็กตกน้ำก็เลยมองหาลูกอะค่ะแต่ก็ไม่พบ
ก็เลยรีบออกไปดูที่นอกบ้านก็เพราะว่ามีคนกำลังอุ้มลูกชายขึ้นมาจากน้ำทะเล
สันนิษฐานว่าเด็กอาจจะวิ่งเล่นโซนตามประสาเด็ก
แล้วก็พลัดตกลงไปจุดนี้ในทะเล
ก็เลยเป็นเหตุทำให้น้องเนี่ยเสียชีวิตเนื่องจากว่าบ้านของเด็กที่พักอาศัยอยู่
ก็ติดริมทะเลด้วยจากนั้นก็ให้ญาติรับศพนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ